น้องคนนี้เนี่ยอายุสามขวบคือเขาเล่นเจลล้างมือ
แล้วเจลล้างมือมันมีส่วนผสมของอะไรที่มันติดไฟง่ายไงคุณ
ปรากฏว่าใช่พี่ชายเขาจุดไฟขึ้นมา
จุดไฟพอไฟมาเจอกับเจลแอลกอฮอลล้างมือมันเป็นยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ไฟมันลุกพลึบไหม้น้องชาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวพระประแดงสมุทรประการค่ะ
ซึ่งคุณอาของน้องกัปตันเนี่ยก็คือคุณอาธันวาชื่นบุภา
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะบอกว่าสาเหตุเนี่ย
เกิดจากที่น้องกัปตันกับพี่ชายแล้วก็มีน้องอีกหนึ่งคนเนี่ย
พอเขาแต่งชุดนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วรอไปโรงเรียนอยู่ไง
ก็มานั่งเล่นหน้าบ้านพอนั่งเล่นหน้าบ้านปรากฏว่า
กัปตันกับน้องคนเล็กเนี่ยเขาก็เอาเจลเจลแอลกอฮอล
เจลล้างมือเนี่ยค่ะมาเล่นมาป่ายตามตัวตามมือตามแขนตามขา
ส่วนพี่ชายคนโตไปหยิบไฟแช็กบนโต๊ะวางเอาไว้อยู่เฉยแต่พี่ชายหยิบมามาจุดไฟแช็กเล่นแล้วพี่ชาย
ก็ไม่รู้ไงคะว่า แอลกอฮอล์ที่มันอยู่ในส่วนผสมของเจลเนี่ยมันจะทำให้เกิดประกายไฟทีนี้พอจุดทีมันก็ลุกพรึบไหม้ตามตัวน้องกัปตันจนได้รับบาดเจ็บ
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นสภาพน้องกัปตันที่โดนไฟไหม้แล้วนะคะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณอาบอกว่าผมกำลังหลับอยู่
ผมได้ยินเสียงกัปตันร้องเสียงหลงเลย
ผมก็เลยตื่นตกใจรีบวิ่งมาดูเห็นน้องกัปตันอะ
ไฟลุกท่วมตัวเลยค่ะเพราะว่าน้องเขาเอาเจล
ไม่ใช่ทาแค่มือไงไปป้ายตามเนื้อตัวแขนขาด้วย
คุณอาก็พยายามที่จะช่วยหลานใช้เวลาอยู่เกือบยี่สิบนาที
ถึงจะดับไฟที่ตัวน้องกัปตันได้แล้วดูสิคะ
ตามแขนขาตามลำตัวของน้องกัปตันเนี่ย
ก็มีร่องรอยการถูกไฟไหม้ก็รีบนำตัวหลานไปส่งที่โรงพยาบาล
ดังนั้นคุณผู้ชมเน้นย้ำนะให้ข้อมูลให้ความรู้กับเด็กด้วย
บางทีเรื่องแบบนี้เด็กเขาเล่นเจลแอลกอฮอล
แล้วไม่รู้ว่าพอไปจุดติดไฟแบบนี้อันตรายนะคะ